รัฐบาลก็ได้อนุมัติกองทุนหมู่บ้านละ ห้าแสน บาทกว่า สองพัน โครงการนะครับ
ส่งจังหวัดตรวจโครงการภายใน เจ็ด วัน

ห้ามเรียกเก็บค่าในหน้าจากหน่วยงานหรือบุคคลโดยเด็ดขาด

กล่าวภายหลังการประชุมคณะอนุกรรมการการดำเนินงาน
โครงการเพิ่มความเข้มแข็งของเศรษฐกิจฐานรากตามแนวประชารัฐว่า
ที่ประชุมได้อนุมัติงบประมาณ สองพันห้าสิบหก กองทุน

ใช้เงินทั้งหมด หนึ่งพันสิบเจ็ด ล้านบาท
หลังจากนี้แต่ละจังหวัดจะพิจารณาตรวจสอบความถูกต้องของโครงการภายใน เจ็ด วัน
และรัฐบาลจะส่งงบประมาณไปทันที
ส่วนโครงการที่เหลือจะพิจารณาทุกสองสัปดาห์
จากนี้นายกรัฐมนตรีย้ำว่าต้องการให้โครงการนี้พัฒนาสร้างรายได้

รวมถึงส่งเสริมคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น
และให้เกิดเงินหมุนเวียนเศรษฐกิจในชุมชน

ยังไม่มีแนวคิดและนโยบายการแต่งตั้งในตำรวจหญิง

เนื่องจากว่าติดข้อจำกัดทางด้านสายการปกครอง
เพราะลักษณะงานในพื้นที่ภาคหนึ่งส่วนใหญ่
เกี่ยวข้องกับการกวาดล้างและปรับปราม
ซึ่งนายตำรวจหญิงอาจจะไม่มีความพร้อมในการตัดสินใจ
จึงยังไม่เหมาะที่จะพิจารณาเรื่องดังกล่าวในขณะนี้
พร้อมยืนยันว่าไม่ได้ปิดกั้นให้ตำรวจผู้หญิงเข้ามาดำรงตำแหน่ง
โดยจะมีการหยิบยกขึ้นมาพิจารณาอีกครั้งในอนาคต
สำหรับแนวคิดนี้เกิดขึ้นจากพลตำรวจโทสานิทมหาธาวร
รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาน
เบื้องต้นมีนายตำรวจหญิงยศพันธ์ตำรวจเอกสามคน
เข้าข่ายได้รับการพิจารณาและอยู่ระหว่างเรียกตัวเข้ามาพูดคุย
เพื่อแสดงวิสัยทัศน์รวมถึงความพร้อมต่างๆประกอบการพิจารณาต่อไป
ที่ประชุมคณะกรรมการกิจการโทรคมนาคมนัดพิเศษ

โดยกำหนดวันประมูลวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน
เริ่มราคาประมูล เจ็ดหมื่นห้าพันหกร้อยห้าสิบสี่ ล้านบาท

รวมทั้งเปิดโอกาสให้ทรูเข้าร่วมด้วย
นายถากรตันทศิษย์เลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง
กิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ
หรือกศธชกล่าวว่าได้กำหนดมาตรการลงโทษ
กรณีที่ผู้ชนะการประมูลทิ้งใบอนุญาต
โดยให้ริบหลักประกันและชำระค่าเสียหายเพิ่ม

คิดเป็นร้อยละยี่สิบของมูลค่าคลื่น เจ็ดหมื่นห้าพันหกร้อยห้าสิบสี่ ล้านบาท
รวมทั้งขึ้นบัญชีดำครอบคลุมผู้ที่เกี่ยวยงกัน
ในลักษณะเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่บริษัทย่อย

โดยจะไม่สามารถยื่นขอรับใบอนุญาต
ใช้คลื่นและประกอบกิจการโทรคมนาคมได้ต่อไปครับ